ถามคุณผู้ชมว่าที่บ้านเนี่ยมีใครมีอาการแบบนี้บ้างไหม
คือลักษณะเหมือนอยู่บ้านแล้วก็โวยวาย
อาจจะเป็นผู้ป่วยจนผู้สูงอายุแบบนี้ค่ะ
โวยวายอยากจะออกจากบ้านเหมือนถูกขังเอาไว้
แต่พอออกไปข้างนอกไปเจอคนอื่นเนี่ย
ก็ปกติดีแต่พอกลับมาบ้านก็จะโวยวาย
เหมือนเหมือนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างนี้ค่ะ
คือคุณยายสะเอี่ยมเนี่ยแกมีอาการแบบนี้
ยายสะเอี่ยมเนี่ยแกเป็นอมภาษณครึ่งซีกนะคะ

แกก็จะทุบประตูห้องบอกเปิดเปิดออกไป
แกบอกแกอยู่ไม่ได้แล้วบ้านมันร้อนเป็นไฟ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนถูกขังหรือเปล่า

พอพาคุณยายแกออกไปนั่งอยู่ที่เนี่ยค่ะ
ด้านนอกบ้านแกก็อาการเดิมเลย

คุณยายเสเอี่ยมแกอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
ญาติญาติเนี่ยก็แปลกใจค่ะ
ไม่รู้ว่าเอ๊ะคุณยายแกเป็นอะไร

สุดท้ายแล้วก็เลยบอกหรือมันจะมีพลังงานบางอย่างที่

แล้ววันนี้หมอปลามาแล้วนะคะมาหา
ยายเสี่ยมที่บ้านในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม

อาการออกปั๊บน้ำหูน้ำตาไหลอาเจียนเลยนะคะ
แล้วก็บอกกับพี่ติคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ไม่ดีเลยมันไม่ดีเลยจริง
แล้วหมอปลาก็เข้าไปพูดคุยสอบถามอาการค่ะ

เป็นไงไหมเป็นไงไหม เป็นไงเป็นไงอะ ฮะ เป็นอย่างยาย หายใจไม่ค่อยออกหายใจไม่อิ่ม ใช่ไหม นี่ต่างคนต่างมีอาการเลยนะคะยายสะเอี่ยมเองแกก็ตัวสั่นร้องไห้
หายใจไม่ทั่วท้องหมอปลาก็
หาวเอาหาวเอาเดี๋ยวก็ทำท่าจะอ้วกต่าง

ใส่กันแบบนี้อะค่ะแล้วมันยังไงกันล่ะเนี่ยหมอปลาเลยเรียกลูกหลานยายสะเอี่ยม
มาคุยบอกว่าอืมมีวิญญาณสัม

ซึ่งการรักษาพอเดาได้ไหมคะ

การรักษาก็คือต้องทำพิธีไล่วิญญาณ

ยายสะเอี่ยมจะอยู่ได้อีกแค่สิบวันเท่านั้นนะ

ต้องได้รับความยินยอมจากลูกทั้งสี่คนก่อน
ทีนี้คุณเสงี่ยมลูกสาวก็เลยโทรไปปรึกษากับพี่น้องอีกสามคน

ทำพิธีไล่สัมภเวษีให้หน่อย

โทรไปหา ลูกคนอื่นอีกสามคนก็ยอม

หมดเลยให้หมอปลาทำพิธีไล่สัมภเวษีออกจากคุณยายสะเอี่ยม
แต่อีกสิบวันแม่ต้องตายนะ

แล้วคุณเสงี่ยมเนี่ยก็เข้าไปพูดคุยกับยายเสเอี่ยมนะคะ

เออลูกยอมได้แต่ยายไม่ยอม
ไล่ออกไล่ผีออกให้ยายสิอยู่ได้บ่เกินสิบ

หืม

ก็เจ็ดป่ะ
ฉัน

บ่ยอม

อ่า

ไม่ยอม เออไม่ยอม
นี่ยังไงยายสะเอี่ยม

หมอปลาแม่ไม่ยอมอะหมอปลาบอกอืม

คือไล่วิญญาณแต่ในเมื่อเจ้าตัวไม่ยินยอม

งั้นก็ไม่ทำก็ให้ลูกหลานดูแล
ยายต่อไปนะส่วนหลานชายที่ว่า

จ้องหน้าตอนนอนเนี่ยก็เพราะวิญญาณ
มันอยู่กับยายนี่แหละ

มันเข้าทางแผล มันเข้าทางแผล อ่า
ทีนี้พอไล่ไปแล้วเนี่ย
เขาก็จะซุดไปเลยและเขาก็จะเสีย

ลูกเนี่ยเห็นแม่ทรมาน
มือนตายทั้งเป็นแต่เจ้าตัวเนี่ย

ทั้งเจ้าของร่างแต่อันเนี้ย
ร่างเขาเนี่ยคือตัวแม่เราเนี่ย
เขายังไม่อยากตายเขายัง
คุณสังเงียมต้องตายแล้วคุณสังเงียม
ก็ไม่สามารถที่จะทำพิธี
จำตรงนี้ได้เพราะถ้าเราทำเนี่ย
มันเหมือนบาปติดตัวผมกันทีเนี้ย

ให้แม่ทรมานแต่ว่าในเมื่อนี่

ดูแลแม่ให้ดีที่สุด แกว่าแกไม่อยากตาย

จะถึงตายเลยเลยแก

อยากตายตามใจเขา

อาจจะว่าไปอะใช่ไหมเนี่ย

คืออายุหกสิบเก้าจะให้

วันมันก็เกินไปก็เลยทำ
บุญได้ทางใจก็พาไปหาคุณหมอด้วย